เสียนหลุดตัวฉีก ให้ดูเลยค่ะที่วัดแห่งนี้ค่ะ ฮะ
คุณผู้ชมวัดเขาพังเจริญผลเนี่ยนะคะที่กาญจนบุรีครับ
คือลมพายุเนี่ยมันมาแล้วพัดเอาดูสิอันนี้พระพุทธรูปเห็นไหมคะ
เสียนที่หลุดลงมาแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ศาลาครอบพระประธาน
อาคารเก่านี้นะคะเป็นโครงเหล็กมุงหลังคาเมทัลชีสเนี่ย
ก็พังถล่มลงมาทับพระพุทธรูปปางมารวิชัย
โอ้โหมุมนี้พระพุทธรูปเนี่ยอายุกว่าห้าสิบปีก็เสียหายค่ะ
เสียนหลุดยอดปางขาดช่อฉัดหักลำตัวฉีก
กระถางทูบก็เกลื่อนกระจายอันนี้ความเสียหายนี่เป็นแสนนะคะ
เจ้าอาวาสบอกแบบนี้เมื่อวานเนี่ยช่วงเย็นๆลมมาเป็นลมหมุนเข้ามาเลย
ต้นไม้ในวัดล้มสาราครอบพระประธานเก่าเนี่ยก็โดนลมพัด
จนมันพังลงมาแบบนี้ค่ะซึ่งจริงวัดเนี่ยให้ชาวบ้านสการะ
บูชาพระพุทธรูปมานานนะแต่ปรากฏว่าเสียหาย
ทีนี้จะแก้ไขจะซ่อมแซมจะสร้างใหม่หรืออย่างไรต้องรอปรึกษากันก่อน
คุณผู้ชมช่วงนี้เตือนนะคะเรื่องสภาพอากาศ
อากาศร้อนจัดฟ้าหลัวเพราะว่ามีลมใต้พัดเข้ามา
กลางอีสานตะวันออกเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
ใช่นะครับยาวกันไปช่วงสงกรานนะฮะ ใช่ค่ะ